คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เป็นประเด็นร้อนค่ะ
กรณีคุณในดาวอายุยี่สิบแปดปีที่ชอบแอบอ้างว่ารู้จักคนนั้นคนนี้
รัฐมนตรีหรือแม้กระทั่งโฆษกรัฐบาล
แล้ววันนี้ไปออกรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกัญชัย
แล้วแอบอ้างว่าโอ๊ยสนิทรู้จักกับโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี

โฆษกบอกเปล่าไม่ได้รู้จักเลย

แล้วคือประเด็นมันไม่ใช่แค่แอบอ้างรู้จักคนใหญ่คนโตแล้วจบ

ผู้เสียหายเขาสูญเงินกันแบบโอ้โหหลายสิบล้านบาท
อันนี้จังหวะที่หน้าสตูดิโอที่บันทึกเทปรายการของพี่หนุ่มเพราะว่า

พี่หนุ่มกัญชัยยืนอยู่ตรงนั้นรายการเป็นรายการสดนะคะ

รวบตัวเลยเป็นหมายจับคดีช่อโกง
ว่าไปหลอกลวงผู้เสียหายหลายราย

คือคลิปนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นสิบหกธันวาคมนะคะ
คือผู้เสียหายเขามาแฉพฤติกรรมของคุณในดาว
หรือนางสาวอายาภาอิสริยาถากูลครับ
ไปโอ้โหไปแฉพฤติกรรมถึงงานแถลงข่าวโนรา
ที่วัดพระบรมธาตุเจดีที่จังหวัดพัทธลุง

นี่ไงคะคือผู้เสียหายเขาไปแฉพฤติกรรมถึงในงานเลยอะ ครับ
เขาเสียเงินเป็นล้านไปหลอกลวงเขา
แอบอ้างว่ารู้จักผู้หลักผู้ใหญ่คนนั้นคนนี้

ทีนี้ไปดูล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายที่จบเกม
พี่หนุ่มยังยืนอยู่เลยข้างตรงนั้นน่ะ
ออกรายการเสร็จตำรวจมาเลยอะค่ะ

อ่านหมายจับให้รับทราบข้อกล่าวหา

กับสภ.เมืองนครศรีธรรมราชนะครับ ด้วยนางสาวอายาภาอิสริยาถากูลต้องหาว่ากระทำความผิดฐานฉ้อโกงนะครับ กรณีมีหลักฐานตามสมควรว่านางสาวอายาภาอิสริยาถากูล ได้
หรือน่าจะทำกระทำความผิดอาญาและ
มีเหตุอันควรเชื่อว่าจะหลบหนีนะครับ เพราะฉะนั้น
ให้ท่านจับตัวนางสาวอายาภาจริยาสาคู
เจ้าที่อยู่ในขั้นตอนจับกุมตัวอย่าเพิ่งเข้ามา ไปส่งที่สถานีตำรวจภูธร
เมืองนครศรีธรรมราชนะครับภายในอายุความสิบปี ตั้งแต่วัน ดิฉันยอมค่ะวันนี้ยอมพังนะคะต่อให้มีเรื่องเลวร้ายมากกว่านี้หรือว่าจะจบชีวิตในวันนี้ดิฉันก็ยอมค่ะแต่แลกกับการที่อยากจะให้ทุกคนช่วยในเรื่องของปราบหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ามงกุฎนะคะ
แห่งเมืองนครที่ทุกวัดและนักบุญต้องระวังค่ะ
ฝากด้วยนะคะถ้าเป็นลูกหลานโนราชาวใต้ด้วยกัน

ส่วนเรื่องที่ฉันฉันต่อสู้สุดความสามารถค่ะ

ตำรวจนครศรีธรรมราชประสานกับตำรวจสนทองหล่อ
ตำรวจสอนอทองหล่อเลยเอาหมายจับไปควบคุมตัวคุณในดาว
คุณนายดาวถูกควบคุมตัวไปขึ้นรถตำรวจ
ก็เปิดใจกับนักข่าวที่รอดักสัมภาษณ์อีกครั้งนะคะ

พร้อมที่จะยอมรับผิดชอบเพียงคนเดียว
เพื่อปราบ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า มงกุฎที่หากินกับวัด
หากินกับนักบุญเป็นเวลายาวนานในพื้นที่นครศรีธรรมราช
ยอมรับว่าเป็นตัวตั้งตัวตี

จัดงานส่วนรวมมาตลอดเพื่อวัดเธออ้างแบบนี้

เพราะมีเบื้องหลังที่หลายคนไม่รู้
และเธอบอกว่าเธอมั่นใจว่าเธอไม่ผิดค่ะ

โดยเฉพาะการจัดงานแถลงข่าวงานย้อนรอยประวัติศาสตร์
เวียงกลางบางแก้วจุดกำเนิดมโนรา
เมื่อสิบหกธันวาคมที่ผ่านมา
ก็คือคลิปต้นเรื่องที่เราให้คุณผู้ชมดูไปนะคะ
คุณนายดาวขอปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ขอสู้คดีในชั้นศาล
ตอนนี้ไม่เครียดไม่กังวลกับข่าวที่ออกไป
ไม่รู้ว่ามีหมายจับเมื่อวานเพิ่งไปโรงพักมา
รู้ว่ามีหมายจับข้อหาช่อกง
ตอนนั่งอยู่ในรายการโหนกระแส
รู้ระหว่างอยู่ในรายการแล้วเป็นรายการสดด้วยไง

คุณในดาวบอกว่าอยากให้นักข่าวไปตามผู้เสียหายหน่อยสิ
ที่บอกว่าผู้เสียหายยี่สิบกว่าคน
ที่บอกว่าผู้เสียหายถูกหลอกเงินยี่สิบกว่าล้าน
ตามมาหน่อยมีใครบ้าง
ออกมาเปิดเผยหน่อยซิว่ามีจริงไหม
มันมีเบื้องหลังเบื้องลึกนะคะอยากให้ติดตามจนจบ
เรื่องเรื่องกรอบเงินนะคะให้ยืนยัน อ๋อขอ
ปฏิเสธค่ะทุกข้อกล่าวหานะคะไปสู้ในชั้นศาล

ไม่เครียดค่ะ ไม่เครียดค่ะ
แต่ว่ามีเสียใจนิดนึงเรื่องของงานบุญอะไรอย่างนี้
ตอนนี้กังวลใจไหมเอ่ยกับข่าวที่ออกไปอะค่ะ
ไม่ได้กังวลใจอะไรนะคะไม่ได้กังวลใจอะไรเลย
ขอให้นักข่าวไปขุดไปตามผู้เสียหาย

แล้วก็มันมีมันมีประเด็นที่บอกว่ายี่สิบกว่าล้านนะคะ

นี่นะคะพอมีการทำบันทึกจับกลุ่มเสร็จสิ้นเรียบร้อย
คุณนายดาวก็กลับนครศรีธรรมราช
แล้วเธอก็บอกว่าเธอไม่หนักใจปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ยื่นประกันตัวแล้วก็สู้คดี

ฝากถึงผู้เสียหายด้วยว่าเดี๋ยวเจอกันภาคสอง
นี่ยังฝากผู้เสียหายไปด้วยเดี๋ยวเจอกันภาคต่อไป ทีนี้ ครับ

ผู้ต้องหาจะพูดหรือปฏิเสธข้อกล่าวหายังไงก็ได้มันก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหานะคะ
เขาก็จะไปสู้คดีของเขาก็ว่ากันไป

ผู้เสียหายท่านไหนเคยถูกหลอกแจ้งความเลย

หรือร้องเข้าไปที่เพจทนายไพศาลช่วยด้วยก็ได้ค่ะ แล้วก็โทษ
ที่คุณนายดาวจะได้รับเนี่ยค่ะมันต่างกันต่างวาระต้องดูแต่ละกรณี
คนไหนถูกหลอกในลักษณะไหนและความเสียหายมากน้อยแค่ไหน

ถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในรัฐบาลอะไร อย่างเช่นท่านประวิตรนะครับท่านธรรมนัสนะฮะหรือสสในพื้นที่
โฆษกนะครับ ท่านธนกรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเขาก็ต้องไปชี้แจงให้ได้มีผู้เสียหายอยู่ในกลุ่มเนี่ยยี่สิบกว่า
นะก็ต้องรอดูฮะเพราะว่าผมทำคดีนี้ นะครับผมทำคดีนี้แล้วก็ โทษนะฮะคือต่างกรรมต่างวาระนะครับก็คิดลายกระทงเรียงนะฮะ ยังไงก็สูงนะ
ทนายความยืนยันว่ามีผู้เสียหายอย่างน้อยคือ ยี่สิบ รายจริงๆ

หมายถึงโทษมันก็จะบวกไปแต่ละคดี

ทีนี้ที่ตัวคุณนายดาวบอกว่าไปหามาสิ
ผู้เสียหายเนี่ยที่ว่ามีหลายคนเนี่ยไปหามาหน่อย
ทีมข่าวของเราได้คุยกับผู้เสียหายสอง

เดี๋ยวลองฟังเสียงเธอสองคนนี้ค่ะ
ในวันนี้ก็อีกคู่กรณีอีกคนนึง
ที่เขาออกหมายจับไปแล้วส่วนของพี่ยังไม่ได้ออกหมายหมายจับ
พี่เป็นคนที่ได้รับความเดือดร้อนหนักที่สุดเลย
ตอนนี้บ้านก็ไปขายฝากก็ดอกเบี้ยก็ไม่ได้จ่าย
บ้านก็อีกไม่กี่วันไม่กี่เดือนนี้ก็พี่ก็ไม่มีที่อยู่แล้ว

เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขายืมไปจำนำก่อนสองแสน
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเขาจะมีเงินเข้ามาจากสามีเขา

เขาบอกว่าอย่างนี้นะเดี๋ยวเขาคืนให้

มาหลอกขายรถพี่คันหนึ่งพี่จะดาวน์รถป้ายแดง
นางบอกว่านางทำเต็นต์รถมือสองกับเพื่อน
ซื้อของนางดีกว่าเพราะนางเพิ่งได้รถมาคันหนึ่ง

พออยู่มาสองวันนางมาวานให้พี่ขับขับรถให้

สุดท้ายรถคันนี้ก็เป็นรถเถื่อน
ที่ออกมาช่วยเหลือเหยื่อแต่วันนี้ดีใจมากเลย
ทำถึงสุดทางแล้วพี่ล่าเขามาเป็นปีกว่าแล้วอะ
สิ่งที่เขาจะแฉแสดงว่าคนนั้นเขาเป็นเหยื่อ
เขาไปเอาเงินอีกคนมาเหมือนกัน

คนที่เขาเอ่ยในรายการเมื่อกี้ที่ว่าตำรวจจับ

ผู้หญิงคนนี้เป็นนักต้มตุ๋นมิจฉาชีพ
คือทุกคนถ้าว่าไม่ได้ออกสื่ออย่างเงี้ยจะโดนเป็นเหยื่อทอดทอดทอด อืม ครับ อืมวิธีการหลอ กลวงคือหลายอย่างแหละค่ะแต่ส่วนใหญ่จะแอบอ้างว่ารู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ในสังคม อะไรแบบนี้แล้วก็หลอกจนผู้เสียหายเขาสูญเงินกันเยอะ ครับคือที่ผู้เสียหายบอกว่าที่ผู้เสียหายเขากล่าวอ้างนะ คุณนายดาวเนี่ยเขาจะอยู่นครศรีธรรมราชอ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นภรรยาของสสนครศรีธรรมราช แล้วก็บอกกันปากต่อปากแต่ละคนอยากจะได้อะไรมีอะไรเนี่ยก็จะมาหาคุณนายดาว ค่ะ ใช่ค่ะ
รู้จักบิ๊กป้อมรู้จักร้อยเอกธรรมนัฐรู้จักโฆษกรัฐบาล
บางคนบอกอยากได้โครงการกังหันลมไหม มาสิ
ก็จะเสียเงินไปแล้วก็จะไม่ได้โครงการ
ใช่ค่ะอย่างกรณีเมื่อสักครู่ที่บอกอยากได้รถเหรอ
ซื้อสิเรามีเต้นรถคือมีทุกอย่างอยากได้อะไรให้มาบอก
อยากวางสินค้าขายตามห้างไหมทั่วประเทศเดี๋ยวบอกบิ๊กป้อมให้
อะไรอย่างเงี้ยอันนี้เขาบอกว่าเขาก็จะสูญเสียเงินอย่างนี้

ขอสู้คดีนะฮะ